เพราะว่าฟาร์มไก่ชนแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองเนี่ย
ลูกเจี๊ยบเนี่ยหายบ่อยมากเลยคุณผู้ชม
เจ้าของฟาร์มก็เลยตัดสินใจติดกล้องวงจรปิด

แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มาคือแบบนี้ค่ะ

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ค่ะ
คือตอนกลางคืนมันจะมีดวงไฟประหลาดสีแดง
ขนาดใหญ่ประมาณเท่าประมาณเท่าหม้อหุงข้าวได้ค่ะ

ใหญ่นะแล้วลอยไปลอยมา

เออคุณดูสิแล้วก็ดวงไฟเนี่ยมันขยายได้หดได้ขยายได้หดได้
ตอนที่เข้าไปในกรงคุณเห็นไหม

แล้วบางจังหวะดวงไฟมันมีการหยุดกึ๊ก

แล้วก็ลอยผ่านหน้ากล้องวงจรปิดไป
แต่ก็ยังลอยวนเวียนอยู่ภายในฟาร์มไก่ชนตรงนี้

หลังจากนั้นก็ลอยหายออกไปทางป่าด้านหลังฟาร์มไก่ชน

สิคะนายมงคลสิงจันทร์อายุสามสิบเก้าปี
เจ้าของฟาร์มไก่ชนเขาเล่าให้ฟังว่า
เขาทำฟาร์มไก่ชนมานานเป็นสิบปีแล้วนะ
แล้วก็มีไก่ชนหนุ่มเตรียมส่งให้ลูกค้ากว่าร้อยตัว
แล้วก็มีลูกไก่ชนอีกจำนวนมากด้วย
แล้วเมื่อสิบวันที่ผ่านมาก็พบว่า
ลูกไก่ชนที่ฟูมฟักเลี้ยงดูอย่างดีเลยเนี่ย
แล้วก็ขังเอาไว้ในกรงสิบตัวเนี่ย

เหลือสองตัวเท่านั้น
ก็เลยเอายังไงดีหายไปแบบไร้ร่องรอย
ไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติด
จะได้รู้ว่าไอ้หัวขโมยที่มาขโมยลูกเจี๊ยบเนี่ย

จนกระทั่งช่วงกลางดึกของวันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
ภรรยาของนายมงคลมาปลุกให้ตื่น

กล้องวงจรปิดเนี่ยมีดวงไฟประหลาดเนี่ย
ลอยไปลอยมาอยู่ในฟาร์มไก่ของเรา

แล้วก็ลอยวนเวียนอยู่ใกล้กับกรงที่ขังลูกเจี๊ยบเอาไว้เลย

มองเลยแอบมาดูมามองทางด้าน

แล้วปรากฏว่าพบดวงไฟประหลาด
มีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวด้วยนะ

ไม่กล้าที่จะออกมาดูนอกบ้าน

ไม่เอาอะตอนนั้นไม่กล้าดวงไฟอะไรอะ

ใช่ในใจก็คิดแค่ว่าถ้าหากดวงไฟเป็นผีกระสือ
แล้วเข้าไปกินไก่ชนพ่อพันธุ์ตัวแพงภายในฟาร์ม

ขอลองสักตั้งพี่มงคลบอกแบบนี้เลย

แล้วไปดูวิธีป้องกันผีของเขา

เขานำหนามไผ่กับใบสับปะรดที่มีหนามมาห้อยแขวนไว้ที่ฟาร์มเลยค่ะ
เป็นการป้องกันผีกระสือ
อันนี้ป้องกันตามความเชื่อโบราณนะ
แล้วพี่มงคลยังบอกว่าเมื่อสิบปีที่ผ่านมา

แต่ตอนนั้นเขาบอกมันไม่มีหลักฐานเลยไม่แน่ใจ
ส่วนครั้งนี้มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดไง
จับได้ชัดเจนเลยแต่อย่างนี้คุณผู้ชม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันยังไม่สามารถสรุปหรือพิสูจน์ได้
ว่าดวงไฟประหลาดที่เห็นในกล้องวงจรปิดลักษณะแบบนั้น

เพราะฉะนั้นดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเช่นเดียวกันค่ะ
ให้พี่แกระวังอีกอย่างหนึ่งคืองู

ใช่กินเก่งด้วยแล้วลูกเจี๊ยบมันตัวเล็กอะนะ